ก็ทราบกันอยู่ว่าเรื่องของภัยแรงมาระดับน้ำก็แห้งลง
และที่นครพนมริมฝั่งแม่น้ำโขง
ปรากฏว่าพอน้ำลดก็เจออะไรที่ผุดขึ้นมา
โดยชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่นะครับ
พากันไปดูรูปปั้นพญานาค
ดอนหอปู่ชาญภายในหมู่บ้านศรีบุญเรืองตำบลพระกลางทุ่ง
อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ
หลังจากที่สถานการณ์ภัยแรงทำให้น้ำแห้งขอด
รูปปั้นพญานาคโผล่ขึ้นมาให้เห็นแบบที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ
รูปปั้นพญานาคนี้นะครับความสูง หกสิบ เซนติเมตร
ลำตัวคดเคี้ยวเป็นฐานกว้างประมาณ หกสิบ เซนติเมตร
น้ำหนักสิบห้ากิโลกรัมครับ
มีการตกแต่งลวดลายเสียญพญานาค
ดวงตาก็เห็นเป็นสีฟ้าเมื่อสักครู่นี้ทำด้วยลูกแก้ว
รวมถึงลำตัวมีการเขียนลวดลายด้วยงานฝีมือแบบเก่า
หรือเป็นการปั้นจากภูมิปัญญาชาวบ้าน
เชื่อว่าเป็นฝีมือชาวบ้านในอดีตเมื่อหลายสิบปีก่อน
เพื่อที่จะนำไปถวายบูชาองค์พญานาคนะครับ
เนื่องจากจุดที่ชาวบ้านพบบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง
เชื่อกันว่าเป็นป่องพญานาค
หรือเส้นทางของพญานาคที่จะขึ้นมาจากน้ำโขงคุณ
เพื่อไปนามัศกาลองค์พระธาตุพนม
เคยมีผู้เห็นปรากฏการณ์แปลกหลายครั้งตรงจุดนี้นะครับ
พอชาวบ้านทราบว่าน้ำลดแล้วก็รูปปั้นพญานาค
โผล่ขึ้นมาแบบนี้แน่นอนนะครับ
ต่างก็เอาดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้บูชา
ขอโชคขอลาบตามความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคลด้วย
ก็เป็นความเชื่อหลักอยู่แล้วนะคะ
สำหรับชาวไทยที่อยู่ในภาคอีสานนะคะเป็นความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับพญานาคที่